มันเริ่มมาได้ไงไอ้ปฏิบัติธรรมมันเริ่มมาได้ไง

คือชีวิตเราอะมันเหมือนมันมีพร้อมทุกอย่างนะ
คือมันเหมือนแบบโอเคเราอาจจะไม่ได้ร่ำรวยอะไรขนาดนั้น
ไม่ได้แบบโด่งดังเป็นเป็นอะไรมากมายขนาดนั้น
เมื่อไหร่ก็ตามที่โบคิดว่าถ้าเราได้ไปถึงจุดจุดนี้แล้ว
มันจะต้องแบบเฮ้ยสุดยอดมันต้องเป็นมันต้องมีความสุขมากๆแน่เลย แต่พอไปยืนถึงตรงนั้นเราก็จะแบบ อ๋อ หรอแล้ว ไงอะมันเหมือนมันมันแบบทุกๆ moment อะจะเราเราจะรู้สึกว่าบนความสุขมันก็มีความ มันต้องมีความสุข สิเออมัน ไม่ใช่

ก็จะเจอทุกข์ว่าเออเดี๋ยวมันก็หายไปอย่างเงี้ย

จนมาปฏิบัติเนี่ยแหละ แบบพอปฏิบัติไปเรื่อยๆ อืม
มันเห็นการเปลี่ยนแปลงของจิตมันมันก็มันก็ได้รู้ว่าอ๋อ
คือจริงๆแล้วอะความความสุขอะมันคือคือเขาเรียกว่าอะไรอะ
การไม่ไม่ติดสุขไม่ติดทุกข์อะมันมันคือแบบ
เรากำลังมองหาอันนั้นมันกำลังมองหาอันนั้น
เอ อ ใช่ ก็เลย เริ่มเริ่มที่จะไปปฏิบัติธรรม

น้องเขาจะมีห้องนั่งสมาธิเลยค่ะ
แล้วเขาก็จะมีความเชื่อต่างเกิดขึ้นกับคุณมากมาย
ก็ทุกวันนี้ก็นั่งเมื่อเช้าก็นั่งมาชั่วโมงหนึ่งค่ะอืม เหรอ

ของเขาเขากำลังกำลังสร้างให้ชีวิตเขานั้นมันเข้มแข็ง

เอ๊ะโบวี่ไหนโบวี่มีข่าวกับผู้ชายเยอะแยะไปหมด
แต่วันนี้มานั่งคุยกับเราเรื่องปฏิบัติธรรม

โบวี่ที่มีข่าวกับผู้ชายมากมาย

ก็เฉยๆค่ะโบแบบไม่ค่อยได้ซีเรียสเลยเรื่องข่าวอะ
มันเหมือนมันอยู่ในวงการจนชินอะ เราต้องแยกออกเนาะแยกออกคนละเรื่อง
ใช่ เรื่องปฏิบัติก็จะแบบเรื่องเรื่องเรื่องอาชีพที่เราทำก็เรื่องของอาชีพไหม
ใช่ค่ะก็ทุกวันนี้อาชีพคือทำเป็นหน้าที่ทำงานเป็นหน้าที่
จริงข่าวเวลามันมาเยอะมันทำให้เรางานเยอะไหม?
ก็มีงานบ้างแต่ว่ามันก็อาจจะเอฟเฟกต์บางบางอย่างที่ไม่ดีบ้างอะไรอย่างเงี้ย

ต้องยอมรับว่าบางราศีเขาบอกว่ายิ่งมีข่าวเฉา

ยิ่งดังราศีไหนครับยิ่งถ้าหมกมุ่น หรือ เรียกว่ามีข่าวเช้า
จะยิ่งดีขึ้นเสริมดวงมากขึ้นฮะ
คือราหูตอนนี้ โคจรอยู่ราศีสิงศ์
มันก็ส่งผลต่อชาวราศีสิงศ์ในห่วงเวลาตั้งแต่ สิบหก มกราคม ปี สองพันห้าร้อยห้า
จนถึงวันที่สี่สิงหาคมปีสองพันหก
ต่อไปราศีกรกฎตั้งแต่สี่สิงหาคมปีนี้เป็นต้นไป

สองร้อยหกสิบเอ็ดมันแปลว่าหนึ่งปีครึ่งหนึ่งปีครึ่งในการที่ถูกราหูทับราศีเนี่ย
มันย่อมเกิดความปั่นป่วนวุ่นวายมากมายท่านที่เกิดในราศีกรกฎที่เป็นแฟนรายการ
ในขณะนี้เป็นเวลาที่คุณควรเร่งในการที่จะมอมเมาในสัมมาอาชีวะ
อย่างมีฉันทะจิตตะวิมังสาวิริยะก็คือมีอิทธิบาทสี่
คือไม่ได้ผิดนี่นะที่เราจะทำงานในหลักที่จะประกอบด้วยอิทธิบาทสี่ซึ่งเป็นสัมมาชีวะ
เพราะมันเป็นเวลาแห่งโลกกระทำโลกธาตุที่ต้องเวียนไป
ในการที่จะให้เกิดทรัพย์เกิดความมั่นคงในฐานะหมดหนี้หมดสิน
แต่ถ้าเกิดใครอยู่ราศีกรกฎมาประกาศตุ้มจะหยุดจะไม่ทำแบบนี้ไม่ทำแบบนั้น

มันทำได้แต่ตัวเองก็จะไปเจอวิบากรรมอีกข้อหนึ่งคือว่าเงินไม่พอใช้บ้านถูกยึด
มีปัญหาอย่างอื่นตามมาอีกมากมายมันเป็นเรื่องของธุระภาระ
นี่เลยเป็นเหตุทำให้โบวี่ยังไม่ได้ไม่ได้กระทำลงมือทำ
มันเราต้องแบบว่าสร้างให้เราพอ อยู่ได้ก่อนมั่นคง
ขนาดนั้นแต่ว่า คือมันอยู่ได้อะคืออยู่ได้ของมัน
ไปได้ไหมถ้าตามดวงพ่อหมอจ๋าสิ่งที่เขาวางแผนไว้มันจะเป็นไปได้ไหม คือ
นี่ครับโบวี่เขามีดาวจันทร์อยู่ราศีธนู
เคยเห็นดวงลักษณะอย่างนี้มา
เดือนเดือนเดือนละสี่หมื่นบาทพอใช้ ในแต่ละเดือนครบหมดไม่มีอะไร
พอต่อมาไอ้ที่มีพระจันทร์อยู่อย่างนี้แล้วถูกดาวเสากำลังจะโคจรทับ
ในประมาณปลายปีสองร้อยหกสิบเนี่ยแบบนี้ แม่ก็ฟอกไต
ทุกสัปดาห์ค่อยฟอกไตใช้เงินมหาศาล
คือเข้าใจไหมมันมีองค์ประกอบที่เป็นวิบากรรม
ที่เราไม่สามารถบริหารจัดการมันได้ในสังขารวัยในขณะนี้
เป็นสิ่งที่โบวี่คือจะต้องวางแผนหลายเรื่องว่า
มันจะต้องมีภาระอะไรที่เกิดขึ้นกับดวงชะตาของโบวี่
หรือคนที่เกิดลักษณะราศีกรกฎในเวลานี้

ต้องมองหารู่ทางในสัมมาชีวะที่เรานั้นชำนาญการ
ยังมีคนบอกอาจารย์ไปทำเป็นสบู่ขายสิ
อาจารย์มาเปิดร้านลอตเตอรี่เลยสิใหญ่เลย

แล้วเราก็ต้องไม่ทำอะไรโดยการที่เราใช้ชื่อเสียงโอกาส
เหยียบทับพื้นที่ทำหากินของคนอื่นเขา
สมมุติว่าเรามีตรงนี้แล้วคนรู้จัก
แล้วเราก็ไปทำอาชีพนี้แข่งกับเขาด้วยโอกาสที่เราได้
ทั้งที่เราก็ทำของเราดีอยู่แล้วแต่ไปเหยียบทับคนอื่นเขา
เราก็จะเจอคนอิจฉาริสยาให้ร้ายทำลาย
คือเราก็อยู่อย่างมีสติว่าเราต้องทำอย่างนี้ให้ดีที่สุด

ถ้างั้นตอนนี้โบวี่ประกอบอาชีพอันนี้ต่อไปสักระยะหนึ่ง
แต่ความฝันที่โบวี่อยากฝันไว้ก็คือมีธุรกิจอันหนึ่ง
แล้วก็อาจจะแบบค่อยๆถอยเป็นไปได้ไหม
เป็นไปได้คืออย่างนี้ครับข้อที่หนึ่ง
โบวี่เกิดในปีที่เรียกว่าเป็นดาวพฤหัสบดี
โคจรในเรือนชะตาอยู่ราศีมังกรเลขห้าเนี่ย
ดาวพระราชดีก็คือครูรุคือครู คือความรู้
ซึ่งโบวี่ก็รู้สึกตลอดเวลาในการเวลาที่ผ่านมาว่า
หนึ่ง ที่หวังและตั้งใจตั้งแต่เริ่มต้น
เกี่ยวข้องกับการเรียนรู้ไม่ได้เป็นไม่ได้ทำไม่ได้มี

ข้อที่สองที่เคยแข่งอย่างเต็มที่ในสิ่งที่พระพุทธเจ้าบอกว่า
วิริยบารมี เราขยันให้เต็มที่อย่างไร
เราก็สู้คนบางคนที่ขยันบ้างไม่ขยันบ้างไม่ได้
ข้อที่สามต้องพิจารณาดูให้ดีว่าสายแห่งธรรมะที่จะไป
แน่นอนปรารถนาได้เพราะดาวประจำดาวธรรมะเนี่ยมันเล็งดาวตัวเอง
เร็งราศีเกิดเลย ปรารถนาแต่มันเป็นดาวตำแหน่งมิตร
นิดคือแปลว่าเสื่อมในจังหวะที่โบวี่เกิดดาวดวงนี้มันดับ
เพราะฉะนั้นโบวี่จะกลายเป็นคนอย่างนี้นะ ในขณะที่ตัวเองเป็นคนที่ขยันและตั้งใจเรียนแต่
เกิดปัญญาเกิดเกิดดับดับบางทีนะเหมือนฉลาดบางทีเหมือนโง่อย่างฉับพลัน
ไปหมดเลยในทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยเรียนคือเนี่ยคือดวงชะตาเป็นดวงชะตาเกิดดับในปัญญา
ที่บางทีเหมือนกับไม่ได้เคยรู้ในสิ่งนี้มาก่อนอย่างแปลก
ลกๆเออ ไม่มันจะเป็นอย่างนี้พอสอบเสร็จปั๊บก็ลืม เออออกมาเกรดสี่ติด top เลยนะ จริงเหรอ
ติดแบบคะแนนสูงติดท็อปติดขึ้นบอร์ดสักพักคือลืมไปแล้ว
ลืมเร็วมากทุกวันนี้ก็ลืมเจอหน้าคนอีกทีก็จำชื่อไม่ได้
ทุกวันนี้ก็เป็นคือ ติดติดดับดับ เป็น เป็นทุกวันนี้ก็เป็นอยู่เป็นมาตลอดชีวิต
มันก็เลยทำให้โบวี่ต้องยังต้องศึกษาต่อไป
แต่แน่นอนฮะหลังตรุษจีนแล้วก่อนเมษายนก่อน
ตรุษไทยเนาะตรุษไทยคือเมษายน
ราศีไหนช่วงนี้ถ้ามีโอกาสเดินทางไม่ว่าจะใกล้หรือไกล
แล้วจะเป็นการเปลี่ยนดวงจากที่ร้ายให้กลายเป็นดีฮะ
ราศีที่เดินทางและประสบความสำเร็จนะ
คือราศีกุม คือแนวแนวราศีกุมราศีมีนเนี่ย
คือการเดินทางเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญนะ
การเดินทางได้เห็นประเพณีวัฒนธรรมสิ่งต่าง
มันเป็นสิ่งที่แปรเปลี่ยนในชีวิต ของเราอืม
โดยเฉพาะการเดินทางไปในประเทศที่มีขอบเขตเวลา

เพราะในในสมมุติบัญญัติของมนุษย์เนี่ย
ทุกข์อยากให้เวลาผ่านไปเร็ว

เราก็ควรจะบินไปออสเตรเลียเพราะมันเร็วกว่า

เมื่อเราข้ามเขตเวลาเราก็ไปกินสนุกดูว่าทำประเพณี

และอาจจะเกิดไอเดียกลับมาในเมืองไทยแล้ว
เหมือนกับเราข้ามเวลาแห่งความทุกข์นั้นไปแล้ว

เริ่มไปปฏิบัติธรรมก็เกิดจากเรื่องปีชง

แต่ว่าไม่ไม่ได้แบบไปแบบปฏิบัติจริงจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็พอดีเป็นเจอช่วงปีชงมันก็มีแบบเ
อนแบบที่เขาปฏิบัติเขาก็แนะนำเออมาปฏิบัติสิอะไรอย่างเงี้ย

ก็โสดเลิกกับแฟนแล้วก็อยู่เป็นโสดมานาน

ไม่อะอุบัติเหตุก็ไม่มีนะ งานก็โอเคค่ะ

คืออยู่ดีๆก็ แหมฉันอยากจะชงเรื่องแบบนี้เหลือเกิน
ปีชงจริงที่เขากลัวกลัวกลัวกลัวกลัวกันเนี่ย

บางคนก็หนักบ้างเบาบ้างบางคนชงดีก็ดีเลย
ไอ้ปีชงจริงเนี่ยผ่านตรุษจีนมาแล้ว

ชงในความหมายที่ครูบาอาจารย์สอนให้เรารู้คือ
ถ้าคนอายุน้อยกว่าวุฒิภาวะจะพึงมีเช่นน้อยกว่ายี่สิบ
ชงแปลว่าอันตรายเพราะยังดูแลตัวเองไม่ได้
ชงสำหรับคนอายุเกินหกสิบเจ็ดสิบไปอันตรายเพราะแก่แล้วเตรียมตาย
ถ้าชงระหว่างถ้ำกลางแปลว่าชีวิตจะมีการเปลี่ยนแปลง
ขยับขยายโยกย้ายเจอของจริงจากของที่ไม่ใช่
แล้วมีการต่อสู้เริ่มต้นมีกิจกรรมในชีวิตเยอะ

ก็มีคนที่คุย
ไม่เอาเดี๋ยวขอดู เรียกแฟนไหมเรียกแฟนไหม

จริงเหรอเรายังหรือเขายัง ฮะก็ก็

แต่ว่าตอนนั้นต้องมีมีเรื่องพิชาคริตไง

อยู่เป็นโสดคนเดียวจะดีกว่า
และอาจจะเป็นเรื่องที่ทำให้เป็นบ่วงวิบาก

เท่ากับไปตัดความความสุขในความหวัง

ต่อให้รักกันมากวันหนึ่งดวงชะตาอย่างนี้
ต้องมีเหตุให้ พัดพรากจากกัน
ดวงชะตานี้มันเป็นดวงชะตาที่มีดาวแห่งความตาย

แปลว่ามีแล้วมันเป็นตัวเป้าล่อ